ก็เดี๋ยวเอาเรื่องคำพิพากษากันนะครับวันนี้เนี่ยที่
นะครับที่วันนี้นะครับดำรงความยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ตัดสินมาเนี่ยด้วยพยานหลักฐานผมคิดว่า
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่สื่อมวลชนหรือประชาชนเนี่ย
ได้เห็นคำพิพากษาฉบับเต็มทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าหน้านะครับ
จะชัดเจนเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไง
วันนี้เนี่ยสารตัดสินเลยว่าครูปีชาไม่มีอำนาจฟ้อง
แต่ว่ายกเอาวันที่ยี่สิบเจ็ดมานะครับ

วันนี้ก็ขอบคุณนะครับศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผบตรนะครับท่านทิติราชผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านที่แล้วนะครับ
หรือกองปราบปรามในสมัยท่านไมตีนะครับ
ก็ถ้าเกิดไม่ได้กองปราบเนี่ยหลักฐานต่างนะครับเราคงจะเอามาด้วยความยากลำบากนะครับ
หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้แต่วันนี้ความจริงปรากฏเนี่ยนะครับ
นอกจากตำรวจกองปราบแล้วยังมีตำรวจปอทด้วยนะครับ
ก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ เอาพยานหลักฐานมาเนี่ยนะครับ
ทำให้คนที่โกหกนะครับไม่สามารถจะหลุดรอดไปได้เลยนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าคำพิพากษาออกมาเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนในทุกประเด็น
เรื่องที่เราสู้คดีไปนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้ว
แต่ว่าครูปีชามาไหมหรือพยานของเขาที่ให้การขัดกันเองนะครับ
วันนี้มีในคำพิพากษาหมดแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับพยานของเขาเนี่ยพยานโจทย์เขาให้การขัดกัน
ถ้าเกิดในสำหรับคดีอาญาแล้วถ้าเกิดว่า เขาพูดจาไม่เหมือนกันเลย

ทางฝ่ายรัฐนาพรนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
คำพูดของพยานของเขาขัดกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่าคลิปเสียง
ใช้พิสูจน์ได้นะครับไม่ว่ากระทำความผิด
ไม่กระทำความผิดนะครับแล้วก็คลิปเสียงอันนี้เนี่ย
เจ้าพนักงานท่านได้ตัดสินด้วยว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
เพราะว่าทางครูปีชาได้มีการ เซ็นยินยอมให้มีการคัดไปโดยชอบ
ได้มีการรับคลิปเสียงแต่ตอนนั้นผมออกมาพูดไม่ได้แล้วว่า
โดนปิดปากไปแล้วนะครับเขามีการรับคลิปเสียง
ทั้งหมดเนี่ยครูปีชารับทั้งหมดสี่คลิปนะครับไอ้คลิปว่าพ่อไม่ได้ซื้อนะครับ
สามสามเจ็ด ข้างหน้าเป็นสามสามเจ็ดนะครับ
ไม่ไม่ใช่เลขไอ้ห้าสามสามนะครับเหล่านี้เขาได้รับไปในชั้นพิจารณาในศาลหมดแล้วนะครับ
แล้ววันนี้ศาลก็เอาใช้ตรงนี้มาในการพิจารณาด้วยนะครับ หลังจากนี้เราจะทำไมต่อไปถอนอายัด
ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปปรึกษาพี่ทนายอาคมนะครับแล้วก็ทีมทนายนะครับ
ว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อไปเราคงจะไปเรื่องคดีแพ่งต่อนะครับ
ในประเด็นของคดีแพ่งนี่จะมาฟ้องร้องประเด็นไหนยังไงบ้างคะ
เขาฟ้องเราไว้แล้วเขาก็มีการอายัดเงินไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะขอขอสารถอนอายัดเนี่ยแหละ
เพราะว่าผมคิดว่าหลักฐานมันชัดเจนนะครับเพราะว่าเรานำเสนอไปเนี่ย
เราเราเสนอคดีอาญาในคดีนี้ไปเนี่ยเรานำสืบแบบเต็มรูปแบบนะครับ
พยานหลักฐานถามค้านของเขาหรือว่าพยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
เราขอหมายไป เรียกมานะครับ จะไม่มีการพิจารณา ฟ้องพยานเท็จเพิ่มไหมคะ
คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราขอคุยปรึกษากันก่อนกับคุณลุงจรูนว่าว่ายังไงนะครับ
คุณลุงจรูนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวนะครับเพราะว่า เขาอยากไปใช้ชีวิตนะครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมีคนทำแบบนี้เรื่อยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาเรียนแบบถ้าเกิดเราไม่ดำเนินคดีนะครับ
อันนี้คือเราจะมองในรูปของสังคมว่าสังคมจะได้ประโยชน์อันไหนมากกว่ากัน
อันนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปตัดสินใจกับทางคุณลุงจรูนก่อนนะครับ
ครูปรีชาบอกว่า คำตัดสินนะคะในเมื่อศาลศาลระบุว่าคือครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของหวยโดยตรง
แล้วระบุไหมคะว่าคือเป็นของคุณจรูน
ก็ตามข้อเสนอของกฎหมายอยู่แล้วครับนะครับ
ท่านออกมาชัดเจนเลยว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กันแน่
นะครับ คือก่อนหน้านี้ครูครูปรีชาบอกว่าถ้าเกิดศาลยกฟ้อง
ครูปีชาก็จะเดินหน้าอุทธรณ์ต่อ

แต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดมีการสำนึกนะครับว่าในการกระทำของตัว
ถ้ายังไม่สำนึกนะครับก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปนะครับ